สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกตสมนะครับ
เมื่อช่วงค่ำวันนี้นะครับนักเตะสาวทีมชาติไทย
ดวนจุดโทษเอาชนะเวียดนามคว้าแชมป์อาเซียนได้เป็นสมัยที่สามนะครับ
เราย้อนไปดูบรรยากาศแห่งชายชนะกันอีกครั้ง
ติดตามได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
นี่คือภาพวินาทีที่ดวงนภาศรีตลากัปตันทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
จากการชนะจุดโทษเวียดนามไปอย่างสุดมัน
สกอร์รวม เจ็ด ประตูต่อ หก ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ
ก่อนเกมทีมนักเตะสาวไทยพกสถิติที่ไม่ดีนัก

พ้รวดสองนัดในสกอร์เดียวกัน สองประตูต่อศูนย์
ที่สนามแห่งนี้มันดาราทิริสเตเดียม

กัปตันแอนดวงนภาศรีตลา

ยิงจุดโทษนะคะเราทุกคนก็
อย่างน้องใหม่บางคนก็ยังไม่เคยยิงจุดโทษในสนาม

ทุกคนก็ต้องบอกว่าเล่นท่ามกลางความกดดันมาก
เนื่องจากว่าต้องการรักษาการเป็นแชมป์เก่าให้ได้นะคะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่เราสามารถป้องกันแชมป์ได้
พวกเรา ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมาก
กว่าจะมาถึงวันนี้ก็การเตรียมตัวก็น้อย

แต่วันนี้คือเราไปแก้เกมแล้วก็ทำแทคติกใหม่เปลี่ยนเกมใหม่
ขณะที่หมิวศิลาวันอินตามีกองกลางคนสำคัญ
ได้บอกผ่านถึงความรู้สึกช่วงยิงจุดโทษ

เช่นเดียวกับแม้วนิพาวันปัญโยสุขดาวรุ่งแห่งอนาคต
ที่มีโอกาสยิงจุดโทษในครั้งนี้
ก็ดีใจค่ะที่รักษาแชมป์ได้ค่ะก็ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยแล้วก็เล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็ต่อเวลา
หนูว่ามันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไงก็ออกมาไม่หมดค่ะ
มากกว่าสะใจมากกว่าภูมิใจมากกว่าทุกอย่างมันที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ
ทั้งหมดนี้คือผลงานความสำเร็จที่นักเตะสาวไทยสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศอีกครั้ง
นี่เป็นภาพบรรยากาศการฉลองแชมป์ของนักเตะสาวไทยนะครับหลังจากเอาชนะเวียดนามได้ในนัดชิงชนะเลิศซึ่งถือเป็นครั้งที่สามในรายการนี้ของพวกเธอครับชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามมันดาลาทิริสเตเดียมประเทศเมียนมา